ส่วนชายแล้วแจกแล้วไม่ต้องกวน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย

เขาเขาโดดขึ้นหน้ารถมา ใช่ ผู้ผู้ชายกระโดดขึ้นหน้ารถ
แล้วไงต่อครับ แล้วเขาก็เกาะรถแล้วพ่อก็ขับรถแล้ว
แล้วเขาพยายามให้เราจะจอดรถค่ะครับ
พอเสร็จแล้วเขาก็เอาหินมาทุบรถแล้วเขาตอนตอนแรกเขาต่อยก่อนเขาต่อย
แล้วเขาก็เอาไปข้างหลังแล้วก็เอาหินเอาหินกับไม้มาทุบรถค่ะค่ะ

เขาจะเอาหลานค่ะ ใช่คือ อ๋อจะเอาหลาน
คนนี้เป็นพ่อแต่เขาจะมาเอาหลานไป
แล้วเราจะอุ้มเด็กมาพาไปเที่ยวคนนี้เป็นพ่อ แล้ว ครับ

ตายเหรอ
ตุการณ์ก็คือ เลิกลากับน้องสาวไปไงสามสี่เดือนแล้ว ครับ
แล้วทีนี้ กองก็เอาเอาเด็กเนี่ยมาฝากเขาเลี้ยง ครับ
จะมารับกลับทุกจันทร์อังคาร เพราะนั่งงานถึงเสาร์อาทิตย์ ครับครับ
แล้วคราวนี้ ระหว่างที่ผ่านมาสองเดือนสามเดือนกว่าเนี่ย
เขาไม่เคยส่งเสียเลย เออแล้วพอมาอยู่วันเนี้ย ครับ
เขาก็จะมาเอาไปก็เลยไม่ให้ไงน้องโทรหา
ผมก็เลยรีบมาเลย มาดักมาดักเสร็จปุ๊บ มาจอดรถ มาดัก
เขาจอดรถ เขาเรียกอะไรปาดหน้า ปาดหน้าเสร็จเขาเห็นผมลงมา ครับ

เป็นไงว่าอยู่อยู่หน้ารถนี่ตั้งแต่วัดท้องคุ้งถึงกม สามสอง นี่นะ ใช่ ใช่ ใช่เกาะมาตลอดเลย